มีข่าวดีมานะคะสำหรับครอบครัวแล้วก็ญาติญาติของเหยื่อคดีแพรวาเก้าศพค่ะ
เพราะว่าทางด้านของรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วนะคะ
ว่าคุณแม่ของนางสาวแพรวาเนี่ยสามารถหาเงินมาชดใช้แล้วก็ชดเชยให้กับครอบครัว
แล้วก็เหยื่อจากผู้เสียหายคดีนี้ได้ครบแล้วเนี่ยค่ะ
นายธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมโพสต์เฟซบุ๊กเลย
บอกขอบคุณคุณแม่น้องแพรวาและดีใจกับผู้เสียหายครับ
เพราะว่าได้รับการประสานมาว่าสามารถหาหลักทรัพย์ได้ครบแล้ว
ตามจำนวนคำพิพากษาของศาลและได้มอบทนายความให้ไปขอยอดวงเงินรวมจากศาล
และจะนำไปวางที่ศาลไว้ก่อนระหว่างที่จะรอนัดหมายกับทนายความของผู้เสียหาย
เพื่อจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายในแต่ละรายต่อไปนะคะ
นายธวัชชัยบอกด้วยว่ากรณีแม่นางสาวแพรวาไปวางหลักทรัพย์ที่ศาลเนี่ย
ควรต้องแจ้งให้เจ้าหนี้หรือทนายผู้เสียหายทราบโดยเร็ว
เพราะผลของการวางทรัพย์จะทำให้หลุดพ้นจากหนี้ที่ต้องชำระ
ตกเป็นผู้ผิดนัดและไม่ต้องเสียดอกเบี้ยค่ะ
หลังจากวันที่วางทรัพย์นอกจากนี้ยังขอบคุณคุณแม่แพรวาและครอบครัว
ทนายความทั้งสองฝ่ายด้วยที่ช่วยกันทำให้เรื่องนี้จบได้ด้วยดี
ในเมื่อมันเกิดมาแล้วก็เป็นวิบากของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
ก็เห็นใจทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ
โดยจำเลยต้องชดใช้เงินเหยื่อเป็นเงินต้นตามคำพิพากษาคือกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
คำนวณดอกเบี้ยจนถึงวันที่หกสิงหาคมและค่าดำเนินการอื่น
รวมเป็นเงินที่ต้องชำระหนี้ตามคำพิพากษาทั้งสิ้นกว่า สี่สิบสอง ล้านบาท
มีรายงานว่าวันนี้ฝ่ายจำเลยจะเดินทางไปวางทรัพย์ต่อสารค่ะ